การที่นายกรัฐมนตรีพล
เอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทวิตข้อความออกมาประณามผู้ก่อเหตุ แล้วก็การให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ด้วยนะครับ ดูทวิตเตอร์ของพลใช่ค่ะ
เอกประยุทธ์จันทร์โอชากันก่อนนะครับ ก็มีการทวิตเมื่อช่วงหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
โดยบอกว่าเหตุการณ์ระเบิดเช้าวันนี้
ที่ทำลายความสงบสุขและภาพลักษณ์ประเทศ
ผมได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของประชาชน
และผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเร่งด่วนแล้วครับ
นี่คือข้อความที่นายกมีการทวิตข้อความนะคะ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนางนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการส่งข้อความ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ในกลุ่มสื่อมวลชนประจำทำเนียบ
บอกว่านายกรัฐมนตรีได้รับรายงานเหตุการณ์เช้านี้แล้ว
แล้วก็ได้สั่งการให้ดำเนินการสอบสวน
ให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
รวมถึงติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
พร้อมกันนี้ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก
แล้วก็แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจถ้าหากพบสิ่งผิดปกตินะคะ
ส่วนทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกรัฐมนตรี

เชื่อว่าระเบิดหลายจุดป่วนเช้านี้เป็นการสร้างสถานการณ์อย่างแน่นอนนะครับ
แต่ขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัดอีกครั้งก่อน
เพราะข้อมูลมันยังไม่นิ่งและไม่ทราบว่ามีกี่คนที่ก่อเหตุ
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
หลังไม่มีมาตราสี่สิบสี่แล้วก็ไม่มีคอสชแล้วหรือไม่นั้น
คำถามนี้ถูกถามพลเอกประวิทธิ
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่ขอตอบ
และในขณะนี้นายยกรัฐมนตรียังไม่ได้กำชับสิ่งใดเป็นพิเศษ
ตอนนี้ตอบได้จุดเดียวคือกรณีระเบิดปลอม
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้
โดยสามารถจับกลุ่มได้สองคน
แล้วก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ซึ่งกรณีของการวางระเบิดปลอมเมื่อวานนี้
ที่หน้าป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติริมถนนพระรามหนึ่งเนี่ยนะครับ
ทางด้านของกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน

ก็สามารถควบคุมผู้ต้องสงสัยได้สองราย

เรื่องต้นสองรายยังให้การปฏิเสธ
เพียงแค่เป็นการนั่งรถกลับบ้านเท่านั้น
เจ้าหน้าที่นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน
โดยพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
จะเดินทางมาสอบปากคำด้วยตนเองด้วยนะครับ
ขณะที่ทางด้านของโฆษกกอรมนนะครับพลตรีธนาทิพย์สว่างแสง
ก็ระบุว่าตอนนี้ได้สั่งการให้หน่วยข่าวเฝ้าระวัง
พร้อมกับประเมินสถานการณ์ทั้งในพื้นที่ต้องสงสัย

อกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
เข้มงวดมากขึ้นในสถานที่สำคัญ
ทั้งที่ธรรมเนียบรัฐบาลรวมถึงที่พักการเมืองคือพักพลังประชารัฐ
ที่จะมีรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมในบ่ายวันนี้ด้วยนะครับ
รวมถึงจับตามองการประชุมกตรที่จะมีพลเอก
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นั่งหัวโต๊ะในการประชุม สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยนะครับ ใช่ค่ะ